คุณผู้ชมครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร

ดำเนินงานมาจนถึงเวลา ห้าสิบ ปีแล้ว
และมุ่งมั่นตั้งใจน้อมนำพระราชดำรัฐ
รวมทั้งเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
มาปรับใช้โดยเฉพาะการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
ติดตามจากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคครับ

พระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ทรงเป็นแบบอย่างของนักพัฒนาอย่างแท้จริง

เพื่อหาแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เหล่านี้คือสิ่งที่อดุลกาญจนวัฒน์
น้อมนำมาใช้ในการดำรงชีวิตและบริหารงาน
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
ตั้งแต่สมัยเด็กผมก็เห็นพระองค์ท่านเลย
แล้วก็มีความรู้สึกตั้งแต่ว่าตอนที่จบ
ก็รับปริญญาจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลย
ณวินาทีที่รับนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรา
เรามีอะไรบางอย่างที่ต้องทำ
เพื่อประชาชนเหมือนกัน
แล้วก็พยายามเดินเส้นทางไปทำงานในแนวนี้ตลอด
จนกระทั่งได้มาอยู่ที่ธกสเนี่ย
ความเพียร ความอดทน

คือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของธนาคารเพื่อการเกษตร

ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาตลอด ห้าสิบ ปี
สิ่งที่เรา น้อมนำเข้ามาใช้เนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของธกสเนี่ย
ธกสก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ซึ่งอยู่ในช่วง รัชสมัยของพระองค์ท่านเลยนั้นเนี่ย

ก็คือ ห้าสิบ ปีของการเดินตามรอย
เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านเลย

การที่นำเอาเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็นำไปสู่การที่จะให้
องค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรของความพอเพียงด้วยกันเนี่ย
โดยได้นำแนวคิดของการที่จะบอกว่า

ก็คือต้องต้องรอบรู้รอบคอบ

และขั้นที่สามคือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
โดยส่วนตัวแล้วนั้นเนี่ย มันทำให้ ชีวิตเนี่ยมีทิศทางในการเดินมากขึ้น
ว่าเราอะเดินอย่างมีสติแล้วก็รู้เลยว่า
องค์ประกอบของการทำให้ความสำเร็จได้นั้นเนี่ย
โดยใช้แนวคิดของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สามารถทำได้จริงๆ
พระองค์ท่านก็สอนไว้ชัดเจนอย่างคำว่า ต้องใช้ความเพียรความอดทน
แล้วก็ร่วมมือกันจึงเกิดเกิดขึ้นมาได้
ประเทศไทยมีรากฐานสำคัญมาจากภาคการเกษตร
ดังนั้นความกินดีอยู่ดีของพี่น้องเกษตรกร
จึงเป็นโจทย์สำคัญที่ธกสมุ่งเน้นสานต่อสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไทย
ผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยธกสเดินมาในจุดนี้
แล้วก็คนธกส พนักงานหรือแม้แต่ตัวผมเองก็ตามนั้นเนี่ย
ก็ถือว่าเดินบนเส้นทางของพระองค์ท่าน
แล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าเนี่ยคือส่วนหนึ่งของพระองค์ท่านที่ทำให้เรา
มีที่ยืนบนแผ่นดินนี้บนความสำเร็จแห่งนี้
ถ้าท่านหรือว่าเพื่อนผู้ชมทุกคนเนี่ย
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสิ่งที่ดีงามนั้นเนี่ย
เราสามารถทำได้ทุกคนไม่ต้องไปชี้นิ้วที่ใคร
ชี้มาที่ตัวเราเอง แล้วก็ทำที่ตัวเราเองก่อน
เมื่อเราทำได้แล้วนั้นเนี่ยคนรอบข้างก็จะทำตามกับเราไป
ในการเดินตามความดี ก็จะเกิดเป็นพลังของสังคม ที่ดีในอนาคตข้างหน้า พีรวัฒน์ อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน